มาติดตามเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้ากันนะฮะ

เป็นเรื่องที่จำเป็นต้องได้รับทราบข่าวสารนะครับ
กรุงเทพมหานครยังถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จำนวนมาก
เพราะว่าดูจากตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ถ้าแยกรายจังหวัด
ก็จะมีในพื้นที่กรุงเทพมหานครเยอะเลยนะครับ
เรื่องนี้ทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ก็มีการตรวจความพร้อมของโรงพยาบาลสนามกรุงเทพมหานครแห่งที่หก
เพื่อจะรองรับผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ที่วัดศรีสุดาบรามที่เขตบางกอกน้อยเอาไปดูภาพกันนะครับ
โดยใช้พื้นที่ของโรงเรียนพระปริยติธรรมวัดศรีสุดาบรามวรวิหาร
เพื่อเปิดให้เป็นหอผู้ป่วยโควิดที่ไม่มีอาการนะครับ

แต่หากพบว่ามีอาการเปลี่ยนแปลงรุนแรง
ก็จะส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลหลักนะครับ
สำหรับโรงพยาบาลสนามแห่งนี้จะรองรับผู้ป่วยได้สองร้อยเตียง
แล้วก็จะมีบุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลราชพิพัฒน์เป็นผู้ดูแล
แล้วก็เริ่มเปิดรับผู้ป่วยตั้งแต่เวลาเที่ยงตรงของวันนี้เป็นต้นไป
นี่เปิดใกล้แล้วนะคุณอีกสองนาทีจะเปิดแล้วนะครับ

ผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับระบุด้วยนะครับว่า
แนวทางการปฏิบัติของผู้ป่วยโควิดสิบเก้าที่นี่

แล้วก็ทางผู้ป่วยเองก็ต้องปฏิบัติตามระเบียบอย่างเคร่งครัด

คือต้องอยู่ภายในหอพักผู้ป่วยห้ามออกจากห้องโดยเด็ดขาด
แล้วก็ห้ามถ่ายภาพหรือว่าโพสต์ข้อความที่เกี่ยวข้อง
ลงบนสื่อสังคมออนไลน์ในลักษณะที่ก่อให้เกิดความเสียหาย

แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่จะดูแลท่านเป็นอย่างดี

สำหรับจำนวนผู้ป่วยในโรงพยาบาลสังกัดกรุงเทพมหานครนะครับ
โรงพยาบาลสนามของกรุงเทพแล้วก็ทางฮอสพิเทลด้วย
ตอนนี้มีผู้ที่รักษาตัวอยู่ทั้งสิ้น สองพันสองร้อยสามสิบแปด รายนะครับ
โรงพยาบาลสังกัดกรุงเทพมนครทั้ง แปด แห่ง
มีผู้ป่วยครองเตียงแล้ว สามร้อยสี่สิบสี่ เตียง
โรงพยาบาลสนามกรุงเทพมหานครอีกห้าแห่ง
ปัจจุบันก็มีเตียงรองรับผู้ป่วยจำนวน สองพันสี่สิบสอง เตียง
มีผู้ป่วยครองเตียงอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า เตียง
ดังนั้นนะครับในส่วนของโรงพยาบาลสนามของกรุงเทพมหานครห้าแห่งนี้

ก็ยังมีเตียงว่างในการที่จะรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า

คืออาจจะไม่มีอาการนะครับไม่ได้มีอาการหนักนะครับ
อีก หกร้อยสิบ เตียงด้วยกันนะฮะ